คุณผู้ชมค่ะเบรกนี้ค่ะบันเทิงไทยรัฐขออาสาพาไปพูดคุยกับคุณหนิงปณิตานะคะ
คุณหญิงปณิตาเนี่ยหลายบทบาทมากเลยนะเป็นทั้งนางร้ายนะคะ
เป็นทั้งคุณแม่ที่ทำได้ดีมากเลยใช่ล่าสุดนะคุณผู้ชมค่ะ
ก็ผ่านตัวเองมาทำงานเบื้องหลังนะอยากจะรู้จังเลยนะคะพี่หนิงเนี่ย
มีประสบการณ์ท่านนี้ยังไงบ้างเดี๋ยวไปติดตามกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นขวัญใจพ่อแม่พี่น้องมาก

ไม่แต่ว่าด้วยด้วยวัยเขาเดี๋ยวนี้เขาก็จะแบบ
เมื่อก่อนจะเป็นคนที่แบบถามเยอะเดี๋ยวนี้ก็ถามเยอะหนักขึ้นกว่าเดิม
ต้องคอยบอกว่าอันนี้ใช่นะอันนี้ไม่ใช่
เพราะบางทีด้วยวัยจำแต่ไม่รู้หรอกว่าสิ่งนี้ดีหรือไม่ดี
อย่างละครเรื่องนี้เนาะระบำมาร นิรินเล่นด้วยเล่นละครยากไหมคะ ค่ะ
บท มียากกับไม่ยากคือซีนร้องไห้จะยากซีนไม่ร้องไห้จะไม่ยาก

ไมคะ หนูอยากให้แม่มาอ่านนิทานด้วยค่ะ ไม่เป็นไรลูก
ว่าในฐานะผู้จัดเป็นไงคะนักแสดงคนนี้โอเคไหม

สปิริต ช่วงแรกๆอาจจะแบบว่า

หนิงให้คะแนนสิบก็ให้สิบเต็มนะ โอ้เก่งมาก

นิงเกลี่ยออกไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครึ่งทาง

เขาก็จะเป็นนักแสดงคนหนึ่งที่หนิงก็จะไม่ไปยุ่งกับเขา

เขาก็แต่เขาทำหน้าที่ของเขาได้

คุณยังติดต่อกับเมียเก่าอยู่

ระบำมานะคะน้องเปรี้ยวแล้วก็คุณแบงค์นั่นเองสวัสดีค่ะ สวัสดี
ยังไงคะแบบตบตีอะไรอย่างนี้ป่ะคะ
จริงๆ เรื่องนี้ดราม่าหลายอย่างนะ หลายอย่างมา

หลายปมอย่างที่บอกอะค่ะแบบมันมีทั้งเรื่อง ส่วนมากเกี่ยวกับเรื่องราว
ครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยบางทีก็
ตบตีกันเพราะว่าผู้ชายคน เดียว เงินทองอะมั
เป็นของนอกกาย แต่ศักดิ์ศรีถ้าคุณขายให้ใครไปแล้ว มันซื้อกลับ
มาไม่ได้นะครับ โรสลิน คืนนี้หนูอยาก
ปลดปล่อยค่ะ เมาท์ผู้จัดพี่หนิงปณิตาหน่อยค่ะ ส่งท้ายเมาท์หน่อยนะ
คนยังไงนางพูดเร็วอะเธอไม่มึนเหรอ เป็นคน
เร็วแล้วก็เป็นคนที่แบบจริงจัง
ก็เป็นคนตั้งใจทำอะไรแบบทำ

บอกว่าแสดงเก่งน่ารักสมบทบาทนะ
คุณเป็นแบบต้นไม้ใต้ต้นคุณแม่หนิงเลย

เอาใจช่วยหลานสุดนะคะมีโอกาสได้ดูก่อนที่ละครจะออนแอร์
เพราะคุณหนิงเนี่ยเขาทำงานทุกที่ทุกเวลาเลยไปกับเพื่อนก็ยังดูอยู่เลยนะคะ